ล่าสุดภาคเอกชนมีการออกมาเรียกร้องให้มีการทบทวนเรื่องของการปรับลดค่าไฟใหม่

แต่ว่าทางกรกภเองก็ยืนยันว่าเป็นการปรับลดในอัตราที่เหมาะสมแล้วนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
หรือว่ากรกภก็มีมติให้ปรับลดค่าไฟงวดสุดท้ายของปี
ก็คือกันยายนถึงธันวาคม ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วย
จากที่เราจ่ายอยู่ สี่ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยก็เหลือที่ สี่ บาท สี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วย
แต่เอกชนก็มองว่าก็ยังเป็นตัวเลขที่มันสูงเกินไปครับ
ว่าค่าไฟเนี่ยคำนวณคิดตามสูตรตามสูตรคำนวณผันแปรงวดสุดท้ายเนี่ย
ก็อ้างอิงทั้งเรื่องของสถานการณ์ราคาเชื้อเพลิงในต่างประเทศ

ปริมาณก๊าซที่ผลิตในอ่าวไทยรวมถึงสภาพคล่องของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ก็สามารถที่จะแบกต่อไปได้อีกแค่ห้างวดเท่านั้น
การลดลงมา ยี่สิบห้า สตางค์จึงเป็นอัตราที่เหมาะสมแล้วครับ
ส่วนข้อเรียกร้องตามที่มีการเรียกร้องจากทางด้านของเอกชนที่บอกว่าควรจะปรับใหม่ดีไหม
ให้เหลือ สี่บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยจะเหมาะสมกว่า
ถ้าคำนวณตามสูตรเป็นไปได้ยาก
แต่ถ้าทำได้ต้องใช้งบประมาณจากรัฐเข้าไปอุดหนุน
ต้องใช้งบประมาณถึงหนึ่งหมื่นห้าพันล้านบาท

ต้องรอรัฐบาลใหม่เข้ามาก่อนในการจะพิจารณาเอางบประมาณออกมาใช้
ส่วนแนวโน้มค่าไฟงวดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย
ก็คงต้องดูหลายปัจจัยโดยเฉพาะเรื่องของภัยแรง